ไปดูอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแม่คนหนึ่งค่ะ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วเป็นแม่ที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณแม่ท่านนี้ค่ะให้นมลูกวัยสี่เดือน
ให้ลูกอยู่คนเดียวสรุปเด็กสี่เดือนก็นอนพลิกไปพลิกมา
สรุปพลิกจนหน้าไปกดกับที่นอน
ทำให้หายใจไม่ออกสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
คุณแม่ร้องไห้แทบขาดใจเลยทีเดียวค่ะ
ผู้ปกครองนำเด็กชายวัยสี่เดือน
ไปให้แพทย์โรงพยาบาลทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตรวจร่างกายหลังเสียชีวิต
โดยผู้เป็นพ่อแล้วก็แม่ของเด็กนั่งร้องไห้อยู่ไม่ห่าง
ตำรวจภูธรทุ่งใหญ่เข้าไปตรวจสอบไปทำการสอบสวนด้วยค่ะ
ผู้เป็นแม่วัย ยี่สิบเจ็ด ปี เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
ตื่นขึ้นมาตอนตีห้าครึ่งได้ยินลูกร้องไห้เสียงดังเลย

ทีนี้ก็เลยไปหายาน้ำมาให้รับประทาน
ก็หยุดร้องแล้วก็ให้นมนอนอยู่บนที่นอน

พอเสร็จก็ไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัว

ทีนี้ก็ปล่อยให้ลูกนอนอยู่คนเดียว
ทีนี้พอเข้าไปเห็นลูกเนี่ยนะคะ

ก็เลยไปพลิกตัวให้กลับมานอนหงาย
ปรากฏว่าไม่หายใจแล้วนะคะ
แต่ว่าตาสองข้างยังคงเปิดอยู่

แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่นะคะ
ทีนี้พอไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
คุณหมอนายแพทย์ธีธวัฒน์ลอยประเสริฐ

ก็เข้ามาตรวจตามร่างกายของน้องวัยสี่เดือนอย่างละเอียดค่ะ
หลังจากนั้นคุณหมอก็แจ้งกับคุณพ่อคุณแม่

เพราะว่าน้องเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมาโรงพยาบาลแล้ว

คุณหมอเขาพบว่าที่บริเวณแก้มของน้องทั้งสองข้างเนี่ยค่ะ
มีเลือดตกมากองแล้วก็จับเป็นก้อน
ทีนี้ถามว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไร

น่าจะเกิดจากการที่น้องนอนคว่ำหน้าเป็นเวลานาน
ก็เลยทำให้น้องขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
คือญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี

ทางเจ้าหน้าที่จะไปสอบปากคำไปรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เรียกผู้เป็นพ่อเป็นแม่มาสอบปากคำนะคะ

อันนี้ก็จะมีการแจ้งความอีกครั้งในภายหลัง

เกิดขึ้นกับเด็กเล็กๆค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกันนะคะ เขา

แล้วกรณีแบบนี้คือไปกดทับกับที่นอน
โดยไม่เป็นระยะเวลานานไม่ได้มีใครมาพลิกเขาขึ้นมา
ก็เลยเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นได้ค่ะ